ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะสงกรานจบต่อด้วยวันไหล
วันไหลจบแต่วัยรุ่นสองกลุ่มนี้ไม่จบนะคะมีปัญหากันในวันไหลสงกรานต์นัดเคลียร์ใจกัน
กะว่าจะเคลียร์ใจสุดท้ายไล่ยิงไล่ปาระเบิดกันสนั่นเลยลองดูค่ะ
โอ้โหอาวุธครบมือเลยค่ะคุณผู้ชมไหนจะระเบิดไหนจะไม้
ไหนจะปืนนะคะไหนจะมีดขณะเดียวกันยังมีการหยิบผลไม้ที่แผงขาย
ผลไม้ของเขาไปโยนทำร้ายกันอีกโอ้ยพ่อค้าแม่ค้าร้านผลไม้คงจะเดือดร้อน
กันเหมือนกันนะคะวงจรปิดจับภาพนาทีเกิดเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นสองฝั่งฝั่งละประมาณสิบคนได้
เรื่องนี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนสักประมาณตีห้า
ในพื้นที่ของสภ.เมืองพัทยานะคะทีนี้ในที่เกิดเหตุค่ะตำรวจได้รับแจ้งแบบนี้
ถูกทำร้ายค่ะบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะ
เลือดไหลอาบหน้าเลยนะคะประเด็นเนี่ยคือพอถามเขาเขาบอกว่า
โดนคู่กรณีเนี่ยใช้หินทุบหัวจนกระทั่งบาดเจ็บ
มีปัญหากันจากวันไหลสงกรานต์นัดมาเคลียร์ใจกันแล้วรอบนึง
แต่เคลียร์ใจกันไม่สำเร็จก็เลยนัดมาอีกรอบสอง
พอมารอบนี้อาวุธครบมือเลยไล่ฟันไล่ตีกันแบบนี้นะคะ
สอบสวนคนเจ็บค่ะเขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่เคยรู้จักกัน
แต่ไปบังเอิญเจอกันในวันไหลสงกรานแล้วก็มีปัญหากันในวันเที่ยวสงกรานนั่นแหละ
ก็เลยนัดมาเคลียร์ใจกันสุดท้ายก็ตะลุมบอลกันแบบนี้
อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้สร้างความหวัดกลัวให้กับแม่ค้าพ่อค้าในตลาด
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องบอกว่าเคยมาก่อเหตุ
และมาก่อกวนสร้างความวุ่นวายแบบนี้ถึงสามครั้งด้วยกัน
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะแต่ครั้งนี้ถือว่าหนักสุดๆ
แล้วชาวบ้านก็เดือดร้อนอันตราย วอนตำรวจหน่อยแล้วกัน
ตามล่าตัววัยรุ่นมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เพื่อที่จะไม่ให้สร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้านชาวช่องเขา